มาดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เป็นเรื่องที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

เป็นคลิปที่คุณตาอายุหนึ่งร้อยแปดปีค่ะ
นอนป่วยอยู่แต่ว่ามีลูกชายให้กำลังใจอยู่ข้างนะคะ
แต่ว่าวิธีการให้กำลังใจของลูกชายไม่ธรรมดานะคะ

ต้องขยับตามไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
คลิปวิดีโอนี้ถูกส่งต่อกันมากนะคะ
แอปพลิเคชันไลน์กลุ่มต่าง
รวมถึงแชร์กันผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ

วัยหนึ่งร้อยแปดปีแล้วนะคะที่นอนป่วย
แต่ว่ามีลูกคอยให้กำลังใจอยู่ข้างกายค่ะ
โดยการเป่าแคนด้วยท่วงทำนองสไตล์เสียงอีสาน
จนทำให้คุณตาท่านนี้ต้องขยับแขนเซิ้งตามจังหวะของเสียงแคนไปพร้อมๆกันค่ะ
คลิปนี้ถูกส่งต่อเป็นจำนวนมากนะคะ
ทำให้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ถึงร่างกายจะอ่อนล้าเพียงไร
กำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เหมาะกับการต้อนรับเข้าสู่เดือนเมษายนที่จะมีวันผู้สูงอายุมาถึง
ก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามไทยรัฐทีวีขอส่งกำลังใจไปให้คุณตาและครอบครัวในคลิปนี้ด้วยค่ะ
เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ
เป็นการให้กำลังใจของคนในครอบครัวค่ะ